ภาพรวมทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะดูว่าข่าวไหนข่าวใหญ่เนี่ย
ดูจากหน้าหนังสือพิมพ์ได้เลยแน่นอนข่าวที่พี่เบิร์ตอ่านไปเรื่องของ
วัคซีนที่มาถึงไทยก็เป็นข่าวใหญ่นะ ใหญ่แต่รอง ใหญ่แต่รองนะ
แต่ใหญ่กว่านั้นก็คือเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
บีตันถาวรเจอโทษพ้นรัฐมนตรีบีนี่ก็คือคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะคะ
ตั้นเนี่ยก็คือครูตั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณณัฐพลทีพสุวรรณ ครับ
คุณถาวรเสเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงคมนาคม
ถูกต้องค่ะทั้งสามคนเนี่ยคือสารพิพากษาเป็นสารชั้นต้นนะคะ
ว่าผิดก็ต้องพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเลย
ส่วนแปดกปปสเมื่อวานนี้ศาลชั้นต้น ยกคำร้องในการยื่นขอประกันตัว
สุดท้ายเนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบันนะคะใส่เกงขาสั้นเสื้อเหลือง
นอนคุกเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครพร้อมกับคุณถาวรเสนเนียม
แปด คนนะคุณผู้ชมดูเลยค่ะใครบ้างทยอยขึ้นรถเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปแบบนั้นนะคะ
แปด คนประกอบด้วยท่านแรกเลย ท่านนี้นี่เป็นหัวหน้าแกนนำกปปสเลยนะคะ
คุณสุเทพเทือกสุบันต่อมาก็คือคุณชุมพลจุนสัย
คุณพุทธิพงศ์ปุณกัน คุณอิสระสมชัย คุณถาวรเสนเนียม
คุณนัทธพลทีพสุวรรณอดีตพระพุทธอิสระ
เรือตรีแซมดินเลิศบุญค่ะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะ
แปด คนเดินขึ้นไปบนรถของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
สมัยที่เขายังชุมนุมกันชัดดาวน์กรุงเทพมหานคร
จำได้ไหมคะเดินแบบดาวกระจายไปในหลายท้องที่เลยค่ะ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องนอนคุกล่ะเพราะเมื่อวานนี้สารอาญา
สารชั้นต้นเขายกคำร้องกรณีที่ทั้งหมด
เขามีการยื่นคำร้องขอประกันตัวชั่วคราว
ปรากฏว่าสารชั้นต้นเนี่ยท่านบอกว่าส่งต่อไปให้ที่ศาลอุทธรณ์
เป็นผู้พิจารณาว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่อย่างไร
ซึ่งคาดว่าศาลอุทธรณ์จะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือเปล่าในวันนี้
คือเนี่ยคุณผู้ชมข้อหาข้อหานะคะคือ
ก่อนหน้านี้อายการเป็นโจทยื่นฟ้องไปทั้งหมดเก้าข้อหา
แต่มีข้อหาเดียวเท่านั้นที่ไม่โดน
ก็คือข้อหากบฏข้อหากบฏนี้ร้ายแรง
นายสุเทพเทือกสุบันอดีตเลขาธิการ
ก็แนวร่วมทั้งหมด สามสิบเก้า คน สามสิบเก้า คนเนี่ยก็คือนอนคุกอยู่แล้วหนึ่งคน
แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งคนเนี่ยนะคะทั้งหมดเป็นจำเลยในหลายความผิด
มีการชุมนุมขัดขวางการเลือกตั้งระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน

ในสมัยที่คุณยิ่งรักชินวัฒน์เป็นนายกรัฐมนตรีจำภาพนั้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สารตัดสินจำคุกแกนนำตั้งแต่สี่เดือนไปจนถึงเก้าปียี่สิบสี่เดือนค่ะ
สำหรับคุณสุเทพนะคะสารท่านตัดสินให้จำคุกห้าปี
คุณชุมพลจุนใสเก้าปียี่สิบสี่เดือนคุณพุทธิพงศ์ปุณกันเจ็ดปี
นายอิสระสมชัยเจ็ดปีสิบหกเดือนนายถาวรเสมเนียนห้าปี
คุณณัฐพงษ์ทีพสุวรรณ หก ปี สิบหก เดือน คุณสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระ สี่ ปี แปด เดือน
เรือตรีแซมดินเลิศบุตร สี่ ปีกับ สิบหก เดือนนะคะ
ในขณะที่บางคนก็ถูกพิพากษาตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยคนละห้าปี
อย่างภรรยาของคุณนัทพลเนี่ยคุณทยานะคะตอนแรกบอกว่าจะเป็นคันดิเดตลงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพใช่ไหมคะก็ไม่ได้สินะ
ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยหนึ่งปีนะคะอันนี้ก็เป็นการปิดประตูถาวรเลยนะคะสำหรับคุณทยา
ไม่ใช่ถาวรสิก็จะมีสัดส่วนเรื่องของเวลานะคะ รอบนี้ลงไม่ได้แล้วนะคะ รอบนี้ลงไม่ได้
ส่วนจำเลยที่เหลือค่ะศาลท่านเห็นว่าเป็นเพียงผู้ร่วมชุมนุมหรือกระทำความผิดน้อยกว่าบุคคลอื่น
แล้วก็ไม่เคยปรากฏ พฤติกรรมรุนแรงก็เลยให้รอการลงโทษสองปีในขณะที่สิบสองคนเนี่ยคือศาลยกฟ้องนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคำถามตามมาก็คือ รัฐมนตรีสามคนจะหลุดจากเก้าอี้เลยไหม
คือในเก้าคนนั้นมีรัฐมนตรีอยู่สามคน
คนนี้ค่ะคุณพุทธิพงศ์ปุณกันคุณนัทพลทีพสุวรรณคุณถาวรเสมเนียม
ถ้าเกิดว่าไปดูตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บเจ็ดเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าระบุไว้ชัดเจนว่า
คนที่เป็นรัฐมนตรีถ้าศาลถึงแม้ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วว่าท่านผิด
หลุดจากเก้าอี้เลยนะคะก็จะนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งเร็วกว่ากำหนด
คือเดิมทีเดียวตามรายงานข่าวบอกว่านายกรัฐมนตรีจะมีการปรับคอรมอก็คือประมาณสองเดือน
คราวนี้ก็ต้องปรับเลยถูกไหมคะปรับเลยแต่คำถามต่อมาคืออ้าวแล้วสสล่ะทั้งส
แบบเขตและสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์จะหลุดจากตำแหน่งเลยไหม
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย ระบุไว้นะคะบอกว่าคือถ้าเป็นสสเนี่ยต้องสู้กันไปถึงสามศาล
สารดีกาตัดสินแล้วว่าผิดนั่นถึงจะพ้นจากสมาชิกภาพความเป็นสอสอ
แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะคะว่าสอสอเนี่ยถ้าเกิดว่าแม้ว่าสารชั้นต้น
แม้ว่าจะเป็นสารชั้นต้นบอกว่าท่านผิดแล้วท่านขอประกันตัวออกไปต่อสู้คดี
แต่ถ้าศาลท่านไม่ให้นะหมายความว่าท่านต้องนอนคุกเนี่ย
ท่านก็หลุดจากความเป็นสอสอเลยทั้งสอสอแบบปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็แบบเขต
ปาร์ตี้ลิสต์ก็จะขยับขึ้นมาถูกไหมคะขยับลำดับขึ้นมา
ส่วนแบบเขตเนี่ยก็ต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่อย่างกรณีคุณเทพ เทพ ไทยใช่ไหมคะ
ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คือเมื่อวานวันก่อนเนี่ยที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จ
ท่านนายกยังยืนยันว่าจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความเขาเรียกอะไรดี
ความสั่นคลอนของความมั่นคงของเสถียรภาพรัฐบาลบ้างนะครับ
แต่อันนี้คงต้องมีการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
แล้วล่ะซึ่งอาจารย์วิศนุก็ออกมายืนยัน
อย่างที่น้องปุ้ยได้นำเรียนคุณผู้ชมไปว่า

แต่วันนี้ผมเชื่อว่าคำถามแรกที่นักข่าวธรรมเนียบรัฐบาล
จะถามนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องนี้แหละ

คนที่เป็นคนเชิญให้คนที่มารัฐประหารติดคุกกันไปนะคะ

จะไลน์ไปถามนายกว่าสบายดีไหม